ท้องทิพย์นะครับล่าสุดโรงพยาบาลเนี่ยเขาส่งนิติกรไปแจ้งความกับสามีภรรยาแล้วนะฮะ
แล้วก็มีถึงคนที่ไลฟ์แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็น
ที่ทำให้ทางโรงพยาบาลเขาเสียหายเนี่ยนะครับ
ก็ทั้งคู่เนี่ยออกมายอมรับผิดแล้วก็ตามแต่ว่าทางกฎหมายเขาบอกว่า

เอาไปดูครับคุณผู้ชมครับนายอัตภพลสุนทรวิพาท
ท่านเป็นนิติกรโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชครับ
ไปที่สพเมืองสุพรรณบุรี

ซีดีแล้วก็ข้อความแสดงความคิดเห็น

ดำเนินคดีกับบุคคลแปดคน
ที่ดูหมินทำให้โรงพยาบาลได้รับความเสียหาย

คุณผู้ชมดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
กลุ่มแรกคือนายเกรียงไกรสุพีทรัพย์หรือว่านัท
แล้วก็นางสาวกรกนกเพิ่มฮีรันหรือว่าเตย
สามีภรรยาที่ระบุว่าโรงพยาบาลเนี่ยทำศพลูกหาย
โดยแจ้งความในความผิดฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น
และความผิดนะฮะฐานหมินประมาทโดยการโฆษณา
และความผิดแจ้งความอันเป็นเท็จ
อันนั้นน่ะผมว่าคุณผู้ชมทราบอยู่แล้ว
แต่ไอ้อันที่ผมบอกอยากให้ดูเป็นอุทาหรณ์คือกลุ่มที่สองครับ
คือพวกเขาเนี่ยไลฟ์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเชิงดูหมิน

โดยถูกแจ้งความในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น
และความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณา
การแจ้งความครั้งนี้นะครับเป็นการแจ้งความในคดีอาญา
ยังไม่ได้มีการเรียกค่าเสียหายนะ
แต่ถามว่าเขาเรียกได้ไหมเขาเรียกได้นะครับ
แต่ทางโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่ยอมความอย่างเด็ดขาด
แม้จะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ตาม
ส่วนกรณีที่นายนัทสามีเนี่ยออกมาบอกว่า
ไม่มีส่วนรู้ไม่มีส่วนเห็นกับการกระทำของนางสาวกรกนก
หรือนางสาวเตยเนี่ยนะ ก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลนะครับ
ขณะที่นัดกับเตยนะครับก็ไปที่สพเมืองสุพรรณบุรี
ในช่วงบ่ายเพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมนี่

ทีมข่าวมีโอกาสพูดคุยกับทั้งคู่อีกครั้ง
โดยนัทยังยืนยันนะฮะยืนยันแบบเดิมเลยบอกว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ภรรยาสร้างขึ้นมา
อีกทั้งความสัมพันธ์ในขณะนี้โอ้โห
อย่างที่ก๊อฟบอกไปวันก่อน ครับ เขาเลิกกันแล้วครับ
สองคนนี้เลิกกันแล้วแล้วเมื่อวานนี้
ก็จริงเป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่คบหากันด้วย นะฮะ อืม
แต่ก็จะพูดคุยกันเรื่องของคดีความเท่านั้น
สำหรับเรื่องที่จะไปขอโทษโรงพยาบาลนะฮะ
ตามที่ตั้งใจว่าจะไปขอโทษแน่นอน
ก็ต้องรอประสานกับทางโรงพยาบาลก่อนครับ